คุณแม่ท่านหนึ่งนะคะบอกว่าลูกเนี่ยวันนั้นเนี่ยไปลอยกระทง
จังหวะที่ไปยืนอยู่ตรงบริเวณทางเท้า
มันจะมีเหมือนเสาเป็นเสาไฟฟ้าส่องสว่าง
แล้วลักษณะมันมีอะไรพันอยู่ก็ไม่รู้หรอก
แต่ลูกเนี่ยบังเอิญไปโดนอยู่ตรงนั้น

แม่อยากจะร้องเรียนเพราะไม่มีใครรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วยค่ะ

นี่คือเรื่องราวของลูกชายของคุณแม่ที่อายุเก้าขวบ
และคุณแม่รวบรวมตัดต่อภาพออกมาเป็นคลิปเป็นตอนๆนะคะ
แล้วก็เอาไปโพสต์ลงผ่านติ๊กต๊อกเรียกร้องความเป็นธรรม
บอกพาลูกชายซื้อกระทงริมถนนวัดไฟดูดจากเสาไฟส่องสว่าง
นิ้วมือของลูกเป็นแบบนั้นแล้วยังมีภาพ
อันนี้คือสายไฟที่ถูกพันเอาไว้ด้วยเทปสีดำ
เพราะน้องไปโดนบริเวณจุดนี้แม่บอก
ก็เลยกลายเป็นว่าทำให้น้องเนี่ยถูกไฟดูดนะคะ
แม่เล่าแบบนี้เหตุการณ์เกิด ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
เป็นวันลอยกระทงที่คงจะต้องจดจำไปอีกนาน
ตอนซื้อกระทงแถวหน้าวัดคูบอนย่านรามอินทา
ลูกชายวัยเก้าขวบเท่านั้นยืนรออยู่ตรงเสาไฟฟ้าส่องสว่างจุดนี้
พอมีคนเดินเข้ามาเยอะเข้า
จังหวะน้องเนี่ยหลบคน
มือก็เลยไปสัมผัสเข้ากับจุดเมื่อสักครู่
ที่เห็นว่ามีการพันสายไฟอันนี้เอาไว้คุณผู้ชมดูนะอันนี้

แล้วก็เกิดรอยไหม้ที่นิ้วมือของน้อง
ณวินาทีนั้นแขนของลูกอ่อนแรงทันที

สะบัดมือหลุดออกมาจากเสาไฟได้แม่บอก
ก็เลยต้องมีการไปโรงพยาบาลหมอสั่งให้แอดมิดหนึ่งคืนตรวจคลื่นหัวใจ
แม่บอกโชคดีที่ลูกของแม่ไม่เป็นอะไรมาก
แล้วอย่างที่บอกว่า รูปที่แม่เอาไปโพสต์เนี่ย
เป็นเสาไฟฟ้าที่เห็นว่าสายไฟมันโผล่ออกมาจากต้นเสา
เทปพันสายไฟสีดำแปะเอาไว้มีป้ายของกทมแปะเอาไว้ที่เสาว่า
ได้รับการซ่อมแซม ยี่สิบหก เดือน หก ปี หกหก นี่นะคะ
หลังเกิดเหตุแม่พยายามติดต่อไปที่สำนักงานเขตการไฟฟ้านครหลวงกรมโยธา
แต่ก็เขาพูดแบบนี้แม่บอกนะแม่ให้ข้อมูลว่าเขาโยกกันไปโยนกันมา
ทีมข่าวก็เลยมีโอกาสค่ะได้คุยกับคุณแม่คุณนันทวดีแม่เมนะคะ
แม่เมย์บอกแบบนี้บอกว่าอัปเดตอาการน้องก่อนน้องเนี่ยปลอดภัยแล้ว
แต่น้องยังมีอาการซึมแล้วก็มีแผลอยู่ที่บริเวณนิ้วนั่นแหละ
หมอต้องนัดตรวจคลื่นหัวใจของน้องอีกสองวันค่ะ

ทีนี้คุณแม่ยังบอกต่อด้วยนะคะว่าตอนนี้ทางเขตคลองสามวาแล้วก็กรมโยธาเนี่ยเข้ามาเยี่ยมดูอาการน้องแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องของการเยียวยาอะไรต่างๆนานาแม่บอกว่าเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันในภายหลังค่ะ